ของเด็กชายอายุสี่ขวบบอกฉันไม่ทนแล้ว
หลานชายฉันถูกแม่แท้นะครับเมายาบ้าเหมือนกัน
อารวาสคลั่งทำร้ายเด็กคนตัวแค่เนี้ย เอามีดตีนะครับ ค่ะ
โอ้โหแขนขาหน้าอก ต้องไปร้องเพจดังให้ช่วย ค่ะ
เหลือชื่อเพจคอนยกนะผู้สื่อข่าวไปเลยไปที่บ้านหมู่สิบเอ็ดตะบนแก่งคอย
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีไปหาคุณยายสำราญอายุเจ็ดสิบนะครับ
เล่าบอกแม่ก็คือเกวลินหรือนางนุษย์เนี่ยติดยามาสี่ปีแล้ว
ป่วยไบโพล่าด้วยอารมณ์แปรปรวนอยู่กับลูกมานานกว่าสี่เดือนแล้ว
ระยะหลังอาการหนักแล้วพ่อของเด็กก็ไปทำงานต่างอำเภอด้วยนะครับ
คุณยายรู้ข่าวจะมาห้ามก็จะโดนทำร้ายเข้าเหมือนกันนะครับ
ทำลายข้าวทำลายของโอ้โหต้องมาร้องสื่อมวลชนให้ช่วยเหลือแล้วครับ
ทำร้ายลูก ทำร้ายมานานยังครับ ทำร้ายลูกด้วย ที่ที่หนักๆมาประมาณปีนึงแล้ว แล้วที่ก่อนนะมา ยายมันก็จะตี แล้วทำร้ายได้ทำร้าย
เด็กไงครับตีทุบตีด้วยไง เออตบปากตบปากจนว่าได้เข้าไอ้โรงพยาบาลน่ะไปผ่าตัดสระบุรีเนี่ย อ๋อ ทำร้าย
ตัวมันก็ไปรักษาแต่มันไม่กินยา เออหิน แล้วเห็นว่าใช้หินใช้อะไรทุบด้วยไหม
คุณยายสำรานพาหลาน ขอไปฮะพาหลานเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.แก่งคอยแล้วนะ
แล้วก็พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ทางฝ่ายปกครองไปเกลี้ยกล่อมแม่ของเด็ก
ก็ดียอมไปโรงพยาบาลแก่งคอยแล้วเหมือนกันนะครับ
ส่วนเด็กไม่ต้องห่วงตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณยายสำราญไปก่อนครับ